คณะกรรมการในการตรวจสอบยิ่งมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ก็ต้องเร่งตรวจสอบให้ได้หาข้อเท็จจริงให้ได้เร็วที่สุด
ขณะที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยัน
ว่าการควบคุมตัวกลุ่มนักศึกษาเมื่อวานนี้
ไม่ใช่การละเมิดสิทธิเสรีภาพค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
อยากที่จะให้สังคมเข้าใจแล้วก็รู้เท่าทันเรื่องของการเมืองด้วย
ไม่อยากให้ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

การเดินทางไปอุทยานราชพักษ์ไม่ใช่การตรวจสอบ
เพราะว่าพอไปถึงก็ไม่พบอะไรอยู่ดี
แล้วก็พบว่าประชาชนที่ร่วมเดินทางไปในขบวนรถไฟเดียวกัน

เพราะฉะนั้นฝ่ายความมั่นคงก็เลยต้องตัดสินใจควบคุมตัวก่อน
เพื่อที่จะเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมค่ะ
เพราะว่าเพียงแค่การรวมตัวทางการเมืองเกิน ห้า คน

พร้อมกับยืนยันนะคะว่าการดำเนินการ
ไม่ใช่เรื่องของการละเมิดสิทธิเสรีภาพค่ะ
ส่วนความเห็นของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชก็ออกมาบอกนะคะว่า
เรื่องราวต่างจะจบลงอย่างง่ายดายมาก

เปิดบัญชีเงินที่นำมาจัดสร้างอุทยานราชภักษ์
ไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายรับบัญชีรายจ่าย
ของงบประมาณแผ่นดินโดยตรงและอ้อม
รวมถึงเงินบริจาคอย่างตรงไปตรงมา
ให้สังคมได้รับรู้ชัดเจนเท่านั้นค่ะ

การสกัดกั้นไม่ให้นปชแล้วก็นักศึกษากลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
เดินทางไปอุทยานราชพักษ์เนี่ยทำแบบนี้
ปัญหาก็จะยิ่งบานปลายหนักเข้าไปอีกค่ะ
อีกคนนึงที่ออกมาทวิตแล้วก็หลายคนรีทวิตกันเยอะเลยทีเดียว
นั่นก็คือนายมาร์คเคนนะคะเอกราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
ก็ได้ทวิตข้อความแสดงความเห็นค่ะ
เกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่นั้นยับยั้งกลุ่มนักศึกษา

โดยบอกว่าเคยคิดว่าทางการไทยจะผ่อนปลนให้มีเสรีภาพต่อการชุมนุมแล้ว
โดยเฉพาะหลังจากเหตุที่มีผู้ชุมนุมราว สองร้อย คน
ได้รับอนุญาตให้ประท้วงด้านหน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นเองเนี่ย

คือมันเป็นทิศทางที่ดีแล้ว
กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาในครั้งนั้น
คือเขาเคยมีความหวังแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้เขา
รู้สึกว่าสิ่งที่เขาหวังมันยังไกลเกินไป
ซะอีกนึกว่าจะเป็นการผ่อนคลายซะอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีการควบคุมตัวนักศึกษา มีการปิด
สั่งปิดอุทยานชั่วคราวแบบ กระทันหันครับ
ประชาชนหลายคนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
หลายคนตั้งใจที่จะไปชมความสวยงามไปสักการะ
องค์พระพุทธรูปก็ไม่ได้เข้าไปสักการะองค์รูปหล่อนะคะ
รวมถึงทางพักการเมืองเนี่ยโอ้โหความเห็นออกมาเยอะมาก
เอาจากคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลก่อนละกัน
ที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
บอกนะคะว่าเรื่องนี้เห็นใจสองฝ่ายเลย
ทหารก็น่าเห็นใจเพราะต้องดูแลรักษาความมั่นคง

เพราะต้องการค้นหาความจริงให้กับสังคม
ต่างคนต่างมีวิธีคิดปรารถนาดีต่อสังคมไทยเหมือนกัน
แต่ยืนกันคนละจุดเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าไม่อยากให้เป็นน้ำพึ่งหยดเดียวนะคะ
และที่สำคัญทางคอสชแล้วก็รัฐบาลเองเนี่ย
มีสื่ออยู่ในมือก็น่าจะชี้แจงได้ดีกว่า

ถ้าหากเกินขอบเขตเมื่อไหร่ก็ค่อยเชิญมาคุย
ส่วนการปิดการเข้าอุทยานราชพักษ์กระทันหัน

ทุกอย่างย่อมมีเหตุผลและมีคำตอบในตัวเอง
อยู่ที่ว่าชี้แจงไปแล้วสังคมจะเชื่อหรือเปล่า

ด้านของนายอุเทนชาติพินโยหัวหน้าพักคนไทย

ใครเป็นคนสั่งห้ามคิดไม่เป็น

ห้ามนั่นห้ามนี่ก็จะส่งผลกระทบไปหมด
ถ้าคิดดีแล้วจะไปกลัวอะไร
ยิ่งห้ามยิ่งบีบคนก็ยิ่งอยากไป
เขาบอกว่าคนสั่งอย่าเกาไม่ถูกที่

เพราะว่าแผลตกสะเก็ดเนี่ยมันคัน

แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบจะดีกว่า

จะมีการประชุมถึงกรณีนี้
เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพอย่างไรหรือเปล่า

ของสภานักศึกษาธรรมศาสตร์สภาหน้าโดมด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีสองประเด็นสำคัญ

กลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษาจะเคลื่อนไหวแถลงการ

เข้าพบผลเอกภัยบูลคุ้มฉายา

เพื่อที่จะไปนัดหมาย
ตันตระวนิชโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็ทยอยเชิญคณะกรรมการที่รับผิดชอบหลัก
ดำเนินโครงการนี้มาให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
วบคู่ไปกับการรวบรวมหลักฐาน

รวมถึงขอผลการประชุมของคณะกรรมการกว่า ยี่สิบ คณะ
มาประกอบการพิจารณาร่วมกัน
เพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงปรากฏแก่สังคมโดยเร็ว
แล้วก็มีแนวโน้มออกมานะคะว่าสัปดาห์นี้
จะมีการเชิญคณะกรรมการที่รับผิดชอบด้านการบริหาร
จัดการงบประมาณทุกกลุ่มงบประมาณมาให้ข้อมูล
เพื่อที่จะสร้างความกระจ่างในประเด็นที่เป็นข้อกังขาของสังคมที่สุด
ก็คือเรื่องของเงินในการใช้การก่อสร้าง
เรื่องของเงินบริจาคเรื่องงบประมาณแผ่นดินเรื่องหักหัวคิวนั่นแหละ

ให้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทำงานอย่างรอบครอบที่สุด
เพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงร่วมกันที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนที่สุดค่ะ
คณะมีตั้งยี่สิบคณะและวันหยุดก็ไม่ได้หยุด
ทำงานมาตลอดในการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ